เมื่อมนุษย์มีภัยเราจะไปช่วยท่าน

ไปจากร้านกูเดี๋ยวนี้ไปไปจากร้านกูเดี๋ยวนี้ไป
อย่าคิดว่าแต่งตัวมาแล้วจะจำไม่ได้นะ

นี่บังอาจพูด อย่างนี้เลยเหรอ อะไร

ปล่อยแสง

แล้วยังแต่งตัวกบเกลื่อนอีก
ทำไมไม่เอาเงินซื้อชุดมาซื้อของร้านกูบ้างวะ

ไหม นี่มึงแต่งตัวอะไรเนี่ย เอ็งใช่ไหมที่โชว์เปลี่ยนหน้า ไปออกไปซักไป ไปเล่นร้านอื่นไป

แต่งตัวเองไปดูหนังมา แล้วทำงานถึงไปดูหนังอะ อ๋อเงินซื้อตั๋ว มีเงินซื้อตั๋วแต่มึงไม่เคยมีเงินซื้อของ ครับ ก็ซื้อตั๋วไง ครับ

อะไรอะ อยากจะปกป้อง

ใช่ใช่ เฮ้ย

คือผม ทำคุณคนไม่ขึ้น

พอจูงเสร็จโดนด่าเฉยเลย

ตัดสินใจไม่ช่วยคนข้ามถนนแล้ว

อย่าอย่าอย่า

อะไรที่มันแบบช่วยแบคทีเรียได้

ไม่น่า เชื่อเลยอะ เออ

นุษยชาติจะปลอดภัยจากแบคทีเรีย

ขจัดแบคทีเรียและขจัดตัวเองด้วย

เอาเอาผมเอานี้ก็แล้วกัน นี่ดีกว่านี่
สบู่เหลวล้างมือ อันนี้ถูกที่สุด

ซุปเปอร์ฮีโร่ แกเหมาะกับอันนี้สิ ครีมอาบน้ำ ครับ

เอาลงเลยเอาลงเลยของข้าดี กว่า อันนี้อันนี้อันนี้ ถูกสุด
อันนี้ถูกสุดแล้ว อันนี้ถูกสุด เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ

ผลิตภัณฑ์โพเทคชนิดไหนราคา

สวัสดีคุณกิฟโฟไซมอนครับ

เป็นผลิตภัณฑ์ทั้งสามแบบจากโพเทคค่ะ
ของพี่บอลอะไรคะเนี่ย
และนี่คือสบู่ก้อนนะฮะโปรเทคนะฮะ

ปกป้องเขาเรียกว่าปกป้องแบคทีเรียได้ดีมาก ค่ะ
ป้องกันกลิ่นกายลดการสะสมของแบคทีเรีย
ผิวสะอาดต้องใช้โปรเทคก้อนและถูกมาก

อันนี้เป็นสบู่ล้างมือโพเทค
ค่ะเป็นแบบสบู่เหลวนะคะสี่ร้อยมิลลิลิตรค่ะ
ล้างมือได้สะอาดถึงสิบเท่าเห็นก็ว่าอย่างนั้นนะ ใช่

ครีมอาบน้ำสูตรเย็นสบาย
ป้องกันแบคทีเรียให้ผิวกายสบายและก็สดชื่น

อันนี้ถูกกว่า ดิอันนี้ถูกอันนี้ถูก โพเทคเนี่ยป้องกันแบคทีเรีย
แต่เชิญทั้งสามท่านเข้าไปเรียง
ได้ ครับเจ๊ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่ค่ะนี่คือคำถามข้อแรกของคุณค่ะ
คำถามข้อนี้มีมูลค่า สองพัน บาท
ผลิตภัณฑ์จากโพเทคทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
อันนี้กะง่าย เพราะว่า อันนี้จะกะง่าย
มันจะตกก้อนหนึ่งประมาณไม่เลย ยี่สิบ บาทประมาณสิบ
หกสิบห้ากรัม สี่ก้อน สิบห้า สิบหกบาทตีไปประมาณ สิบห้า
สิบหก บาท อันนี้ อันนี้อันนี้น่าสนใจอันนี้สนใจ อัน ใช่

อันนี้ต้องมีแบบ แปดสิบ
ล้างมือผมว่าแพง มัน มันเป็นแบบเฉพาะใช่ ไหม อันนี้แพงอยู่ แล้ว อ่า อืมผมคิดว่า

ว่า ราคาที่ถูกที่สุดเนี่ย น่าจะ เป็นสบีแห้ อะ ยัง ไงฮะ สบู่

นี่คือคำตอบของคุณ หรือเปล่า อ่าคุณจิ๊บโป้คุณไซมอนคะ ตอบข้อหนึ่งครับใช่ครับ ครับ คำตอบของเราสองคนเลยฮะ
คุณตอบว่าสบู่ก้อนสุดชาโคเป็นของที่ถูกที่สุด
เป๊กขออนุญาตเฉลยอันที่สามค่ะ เป๊กเฉลยครีมอาบน้ำสูตร Speed Cool สี่ร้อยมิลลิลิตร ครับ
จาก Protect ราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท
และเป๊กจะเฉลยโพเทคสบู่เหลวล้างมือที่คุณไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบาท อุ้ยลุ้นนะ
และสบู่โพเทค แบบแพ็คสี่ก้อนที่คุณเลือกราคาต้องถูกกว่าเจ็ดสิบเก้าบาท เอออันนี้
และสบู่ก้อนสูตร ชาโค จากโพ เทคราคา ถูก กว่า ถูกกว่า ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า
และราคาอยู่ที่ ห้าสิบ บอกแล้ว นี่ นี่
เก่งมากค่ะประเดิมข้อแรกไปได้ค่ะ
สบู่ก้อนสูตรชาโคจากโพเทคเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ
บอกเลยว่าบรรยากาศนี่ตื่นเต้นมาก
อันนี้ก็เฮฮาเหมือนกันค่ะเพราะว่าผ่านข้อแรกมาแล้วค่ะ
ตอนนี้คุณไซมอนและคุณจิปโป้สะสมไปแล้วค่ะ สองพัน บา
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะมีมูลค่า สี่พัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือก มาค่ะ
นี่ ทำไมดู ทำไมดูอิดโรยอะ
กำลังจะได้จะได้คุณบอกคุณบอกไปเข็นแล้วเร็ว
แกงป่วนเอาอะไรออกมาข้อนี้ไม่ยาก
พี่ป้าน้าอาต้องเคยกินทุกคนแน่นอน
แต่จะเป็นอะไรต้องรอทายกันช่วงหน้า